เรื่องของโควิด สิบเก้า ได้รับความเดือดร้อนกันไปทั่ว
ทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าลิงที่วัดถ้ำเขาปีนะที่อำเภอห้วยยอดเนี่ย
บอกว่าตอนนี้นะหลวงพ่อหลวงพ่อจะต้องขอร้อง
บอกว่าหลวงพ่อขอร้องเพราะหลวงพ่อคุยกับลิงรู้เรื่อง
บอกว่าบอกว่า ช่วงนี้ คุยเป็นภาษาอะไรฮะภาษาคนหรือภาษาลิงนะ
เป็นลักษณะของการสื่อสารกันเป็นทางลับเนี่ยนะคะ
บอกว่าช่วงนี้อัตมาเนี่ยลงไปบินทบาทไม่ได้อย่ามาขออาหารกินเลยนะ
โอ้โหแต่เจ้าลิงพวกนี้วิ่งมากันเต็มถนนนะฮะ

พ่อบอกว่ามีกันสามร้อยสี่ร้อยเลยนะคะ
นี่เป็นลิงหางยาวอยู่มาประมาณสามร้อยสี่ร้อยตัวค่ะ
ก่อนหน้านี้มักจะลงมารื้อค้นกุฏิพระสงฆ์เพื่อหาอาหารกินนะคะ
ไปจำพรรษาที่วัดนี้เมื่อประมาณสามปีที่แล้ว

เอาอาหารให้ห่างออกไปจากวัดประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเมตร
แล้วก็บอกว่าพูดคุยกับลิงบ่อย
ปรากฏว่าเขารู้เรื่องนะ
เขาไม่มารบกวนพระสงฆ์ที่วัดอีกเลย

หลวงพ่อบอกว่าคุยกับลิงตัวไหนรู้ไหม

แล้วก็เจ้าลิงจ่าฝูงเดี๋ยวมันไปสื่อสารเอง

คืออาจารย์สามารถสื่อสารกับเขาได้รู้
คุยกับเขาได้นะ สัตว์ทุกชนิดรักชีวิตเหมือนท่านนายโยมนะ
เขาแตกต่างแค่สรีระร่างกายแค่นั้นถูกไหม
พยายามมองตาคุยดูเออพฤติกรรมสังเกตเขา
นี่เทคนิคการคุยของหลวงพ่อกับลิงนะครับ
สังเกตพฤติกรรมเขานะคะหลวงพ่อบอกนะคะ
ส่วนช่วงนี้วัดมีนโยบายงดออกรับบินทบาทจากชาวบ้าน
คือเริ่มตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาแล้วป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
ก็เลยจะต้องหุงหาอาหารฉันเองในวัด
แต่หลวงพ่อก็ยืนยันว่าน่าจะยังมีเพียงพอแหละเลยไปประมาณหนึ่งถึงสองเดือนข้างหน้า
แต่ทีนี้ความผูกพันที่มีระหว่างพระกับลิง
ทำให้รักษาการเจ้าอาวาสต้องลงเฟซบุ๊คค่ะ
ขอเชิญชวนบริจาคหน่อยเศษอาหารให้ลิง
และขอให้ขับรถผ่านอย่างระมัดระวังจุดนี้
เพราะมีลิงตัวเล็กอยู่ด้วยที่ต้องขอบริจาคทางเฟซบุ๊ก
ก็เพราะว่าอาหารที่เหลืออยู่ในวัดก็จะต้องให้พระฉันนะคะ
ถ้าลิงมาขอเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ให้กันแล้วนะคะ
ใครที่อยากช่วยลิงสามารถเอาอาหารเอาผลไม้